รายการของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเรามีรายการที่เจาะลึกตรงประเด็น
ก็คือรายการถามตรงของคุณจอมขวัญ
แล้วก็รายการชูวิตตีแสกหน้าของคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต

เอามารวมกันนะครับเพราะว่าคุณชูวิทย์บุกไปถามตรงแบบตีแสกหน้า

ถามใครอายการสูงสุดไง
ไปเลยเมื่อวานนี้ทำหน้าที่สื่อมวลชนในงานแถลงข่าวเลย

คดีนี้แหละคดีของนายบอสอยู่วิทยา
กับการเข้าส่งฟ้องศาล
ปรากฏว่าคุณชูวิทย์ก็ไปถามกันตรงแบบตีแสกหน้าที่นั่นเลย
ไปฟังในขั้นในตอนของการซักอายการสูงสุดกันหน่อยฮะ
ท่านกังวลไหมครับว่าสังคมจะเคลือบแคลงสำนักงานอัยการ
ในการที่ผู้ต้องหารายนี้มีนามสกุลดัง
และเรื่องราวที่ห้าปีที่ผ่านมามีการถ่วงเวลาโดยตลอด
ตอบทางคุณชูวิทย์ทีละประเด็นโดยลำดับดังนี้นะครับ
ถ้าถามว่า กังวลไหมกับภาพลักษณ์ที่สังคม
จะต้องถามแล้วก็ตรวจสอบมาที่สำนักงานอัยการสูงสุด
ก็ต้องเรียนว่าเป็นสิ่งที่ สำนักงานสุดต้องยอมรับการตรวจสอบ
นั่นเป็นเรื่องที่ต้องทำงานโดยรอบคอบโปร่งใสและก็ตรวจสอบได้
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับคุณชูวิทย์และท่านสื่อมวลชนครับ
เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ตามที่ผมไล่เลียงเนี่ยนะครับ
ถามว่าอัยการได้ละเลยเพิกเฉย แล้วก็ซุกสำนวนโดยไม่ทำอะไรไหม
ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ที่ที่จะกล่าวหาเช่นนั้น
เพราะมันมีการไล่เลียงความคืบหน้าเป็นขั้นเป็นตอนโดยลำดับ
แต่ทีนี้เนี่ยถามว่าทางอัยการเราเนี่ยอยากให้คดีเสร็จสิ้นโดยเร็วไหม
เป็นนโยบายของสำนักงานการสูงสุดอยู่แล้วครับว่า
การเร่งรัดให้คดีรวดเร็วเนี่ยมันเป็นการอำนวยความยุติธรรมอย่างหนึ่ง

ขออีกคำถามหนึ่งครับท่านครับ
เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีขับรถชนคนตายโดยประมาท
ไม่มีความซับซ้อนในคดีแต่อย่างใด

สำนวนจะช้าหรือเร็วมันอยู่ที่รูปสำนวน
ข้อหามันอาจจะธรรมดาแต่พยานหลักฐานที่จะต้องเอามาวินิจฉัยเนี่ย

ส่วนสอบแล้วฟังขึ้นหรือไม่เนี่ย
ทางคณะทำงานท่านจะเป็นผู้วินิจฉัยครับ
ข้อหาขับรถด้วยความเร็วสูงเนี่ย
พนักงานสอบสวนเนี่ยเห็นควรสั่งไม่ฟ้องแต่แรก
แต่คณะอายการที่พิจารณาสำนวนในรูปคณะทำงาน
เป็นการวินิจฉัยว่าเป็นการขับรถเร็ว

ร้องเข้ามาสำนักงานอัยการหลายครั้งหลายหนในประเด็นนี้
เราก็ทั้งสอบให้แล้วก็ไม่สอบให้
ถามกันตรงตามสไตล์คุณชูวิทย์นี่แหละ
คำถามที่สำคัญและหลายคนก็จับตามอง
มีคำถามเหมือนกับที่คุณชูวิทย์ถามก็คือ
มันก็ดูเป็นคดีธรรมดา ชนแล้วหนีแต่ทำไมถึงห้าปี
แล้วก็ต้องดูการหมดอายุความวันที่ สาม กันยายนปีนี้นะ เออนะครับ
ว่าทางอายการจะให้พนักงานสอบสวนนำตัวมาส่งฟ้องได้หรือไม่อย่างไร
เมษายนก็อีกหนึ่งเส้นตายนะฮะ
ก็คือทางโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดพยายามชี้แจงทุกคำตอบให้ชัดเจนมากที่สุด

แต่ผมว่าชี้แจงมาห้าปีแล้ว